งานนี้เดี๋ยวจะพาไปม่วนซื่นกันที่จังหวัดเลย
เขาจัดงานยิ่งใหญ่ตระกาตา

ถ้าพูดถึงจังหวัดเลยแล้วเปิดเพลงขึ้นมา
ปะโถ จังหวะมันมาแล้วจังหวะมันมาแล้ว เข้าใจ
เข้าใจผีตาโขนเขาเป็นเอกลักษณ์ชื่อดัง
แต่เพลงที่แบบว่าดังของที่นี่

งานอ๋องานเออดอกอะไรนะ

เอ่อ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกอะนะ
ยังไงจะได้ไปไหมคะ

เพลงนี้ใช่ไหมเอ่อปูกุลาบแดง เพลงเดียวกันน้องใบตองเลยเนี่ยนะ เออเก้าร้อยเก้าสิบ
งานดอกไฟเมืองเลย

มีน้ำไหม โอ้โห

กันเอาเอง แต่ถ้าฟังเพลงนี้แล้วจำได้แน่นอน
นี่คืองานใหญ่นะครับคุณผู้ชมที่จังหวัดเลยเขา
ดอกฝ้ายบานสืบสารวัฒนธรรมไทยเลย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาจัดงานใหญ่แบบนี้เลยนะครับ
จัดยาวไปจนถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้
ที่บริเวณสนามหน้าสารากลางจังหวัดเลย
ซึ่งก่อนเปิดงานคุณผู้ชมเห็นไหม

พูดถึงเลยก็ต้องพูดถึง

ใช่แล้วเขาจัดขบวนนางรำมาอย่างยิ่งใหญ่
เขาเกณฑ์นางรำที่ว่าสวยที่สุดดีที่สุด

เพราะว่าที่นั่นเขาคัดมาจากสิบสี่อำเภอเลยนะ
แล้วเขาบอกว่ามีการแต่งตัวแบบพื้นเมืองสไตล์ชาวภูไทย
รวมไปถึงมีงานขบวนแบบอื่นอีกด้วย

ประชาสัมพันธ์ไม่ได้หมายถึงจำนวนกี่ร้อยกี่พัน

ก็ให้จิ้มน้ำจุ้มตั้งแต่เช้า ตั้งแต่

คุณหนักแล้วนะหนักแล้วนะ
ติดต่อมาได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง
วัตถุประสงค์หลักเพื่อให้ชาวจังหวัดเลยเนี่ย
ได้มีงานที่ได้มาพักผ่อนหย่อนใจกัน
แล้วเขาบอกว่าหลังฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรเนี่ย
ที่นี่บอกเลยนะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
นักท่องเที่ยวหลายคนปักหมุดหมายมาตั้งใจจะมาที่นี่จริง
แล้วคุณดูแต่ละขบวนเขา
ยิ่งใหญ่ตะการตาแล้วดูดิ

ส่วนกิจกรรมภายในงานก็มีการแสดงนิทัศกาลของหน่วยงานต่าง
การเดินแบบผ้าไทยการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งไทยเลย
การแสดงของนักเรียนนักศึกษาจากสถานศึกษาต่าง
และการประกวดผลผลิตทางการเกษตร

ทำไมไม่ไปดูดู ชอบชอบอันนี้

ผมย้ำตรงนี้งานเขาจัดยาวไปจนถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้ครับ
ไปได้เนอะนี่ไงมีคุณผู้ชมส่งมาอยากไปจังเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย เวลาก็แวะกันไป